คุณผู้ชมฮะคือเมื่อวานนี้คุณทงทงมกจกเนี่ย
เขามีการโพสต์คลิปแล้วก็อธิบายเรื่องราวที่มีเจ้าโจรเนี่ย
เข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของเขา และคุณทงทงเนี่ย ค่ะ
เขาก็ทำแบบนี้เลยฮะทำคลิปแล้วก็เขียนข้อความ
บรรยายอะไรเรียบร้อยเลยใส่ซาวใส่ดนตรีอะไรเรียบร้อยเลย
คนนี้ย่องเข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณทงทงที่เปิดอยู่ที่นครราชศรีมา
คุณทงทงบอกว่าโอ้เจอโจรเข้าสองรอบแล้ว
ต้นปีมาครั้งหนึ่งท้ายปีมาครั้งหนึ่งและโจรคนนี้มันพยายามหาของอยู่นะคุณนะ
ค่ะ หาของว่าจะขโมยอะไรไปดี แต่สุดท้าย หาของไม่ได้ อ่า ค่ะ
ทำอะไรรู้ไหมคุณ สไลด์หนอน มาช่วยตัวเองอยู่ในร้าน ทำอะไรฮะ ช่วยตัวเอง
นะฮะเปิดคอมที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณธงธงเนี่ยเดี๋ยวมานั่งอยู่ตรง
เตอร์เปิดคอมดูเปิดเสร็จแล้วช่วยตัวเองไปด้วย
เปิดคอมดูอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันฮะไม่รู้ว่าเปิดเข้าไปดูอะไรหรือเปล่า
คลิปโป้หนังโป้หรือว่าอะไรต่างเนี่ยนะฮะคุณทงทงเขาอธิบาย
เริ่มค้นหาสิ่งของเดินตามร้านจนกระทั่งมานั่งหน้าคอม
แล้วก็ช่วยตัวเองคุณทงทงเขาโพสต์ไว้แบบนี้นะฮะ
รอบนี้ไม่ได้มาลักทรัพย์อย่างเดียวนั่งเปิดคอมสไลด์หนอนชิวไปอีก
ทุเรศมากคุณทงทงเขาเขียนแบบ นี้นะ ทุเรศมากด้วย
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมฟังดีนะขออภัยคุณผู้ชมด้วย
ทงเขาอธิบายแบบนี้สงสารน้องทีมพนักงานสุดมาดูร่องรอยตอนเช้า
สงสัยว่ามันเป็นรอยอะไร ก็ไปลูบไปเขียไปดม
พอไล่เปิดคลิปดูเท่านั้นแหละถึงกับหน้าเวอกันเลย
มากกว่าความเสียหายทางสิ่งของคือจิตใจของพนักงาน
หน้าซึมภาวะทันทีเหตุเกิดเนี่ยคือวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดปีหกสาม
เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวงจรปิดเวลาที่เห็นหน้ากล้องเนี่ยหน้าจอเนี่ย
เดินช้าไปหนึ่งชั่วโมงจากเวลาปัจจุบันภาพชัดเนี่ยนะก็ ให้เห็นกันเลย
ใครจับได้ให้รางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทนี่คือสิ่งที่ธงธงเนี่ย
เขาโพสต์เอาไว้คุณดูสิแล้ว ก็โจรคนนี้มาค้นหาขโมยของไม่ได้เนี่ย ค่ะ
ทำบ้าอะไรเนี่ยคุณตรงเขาเขียนไว้และจากนั้นก็ช่วยตัวเองเสร็จคุณ
ช่วยตัวเองเสร็จก็เดินไปตรงเคาน์เตอร์อีกอันซึ่งคาดว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัว
แล้วไปเอากระดาษทิชชู่เช็ดอวัยวะเพศตัวเอง สวมใส่กางเกง
แล้วก็เดินออกจากร้านไปสบายใจเฉิบ นี่ฮะ เออคือคุณทงทงเขามาดูคลิปในกล้องวงจรปิด
แล้วเขาบอกว่าเอ๊ะมันถอดกางเกงทำไม แล้วก็รู้แล้วก็รู้คำตอบว่ามาสไลด์หนอนนะฮะเปิดหน้าจอดู
นะครับคือร้านนี้นะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทงทงลงเรืออยู่ในอำเภอเมือง

ก็เขาบอกว่าร้านเคยถูกคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินไปแล้ว
ได้เงินสดไปกว่า หนึ่งหมื่น บาทเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
และครั้งนั้นก็จับคนร้ายได้แล้ว
คุณทงทงเขาประกาศนะฮะตั้งรางวัลนำจับ
สำหรับใครแจ้งเบาะแสจนสามารถจับคนร้ายได้
นี่สงสารน้องพนักงานนะคุณนะมาตอนเช้ามาดูตามคอม
มาดูตามเคาน์เตอร์มาสำรวจตรวจสอบเอ๊ะมันน้ำอะไรมันเลอะเทอะเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำอะไรก็เอานิ้วไปแตะแล้วก็เอามาดม
จริงเขาบอกว่าพนักงานอาเจียนแทบพุ่งเลย
พอรู้ว่ามันเป็นน้ำอะไรนะครับ

เมื่อสักครู่นี้เองต่อสายไปพูดคุยกับคุณธงธงมกจก คุณแจ็คกะรีนของเรานะ ค่ะ
โทรศัพท์ต่อสายไปคุยกับคุณทงทง
คุณทงทงยังขำออก
เพราะว่าคุณแจ๊กกะรีนของเราถามคุณทงทงประโยคแรกว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ถามว่าพี่ขอถามเหตุการณ์โจรขึ้นร้านสไลด์หนอนหน่อย
คุณทงทงหัวเราะ เหตุการณ์นี่เหรอ

คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณทงทงที่ให้สัมภาษณ์กับคุณแจ๊กกะรีนทีมข่าวของเรานะฮะ
เมื่อต้นปีนี้มันมีขโมยขึ้นร้านพี่ไปเขารอบนึงแล้วก็จับติดคุกไปแล้ว
พี่ก็เลยวางมาตรการเพิ่มกล้องเพิ่มไฟให้มันสว่างขึ้น
แต่ก็ยังมีโจรเข้ามาในร้านอีก
แล้วคราวนี้มันเข้ามามันก็ค้นของแล้วมันไม่ได้อะไรไป
มันก็ไปเจอคอมพิวเตอร์ มันก็เปิดหน้าคอม

ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้

บอกว่าไม่รู้มันเปิดรหัสเข้าคอมได้ยังไง
หรือถ้าเข้าไม่ได้คือหน้าจอมันเป็นรูปพี่
ความสวยก็เลยเป็นเหตุสังเกตได้
ทำให้น้องคนนี้มันมาตำแตงในร้านพี่

ทงทงก็บอกตำแตงก็คือช่วยตัวเองนั่นแหละ
สไลด์หนอนหน้าคอมแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าทีนี้นะครับพอตำเสร็จนะ
ก็ออกจากร้านไปโดยไม่ได้หยิบฉวยอะไรไปเลย
ทิ้งไว้แต่สิ่งที่เขา พ่นออกมาอะไร
คุณทงทงบอกว่าน้องพนักงาน
ก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดร้านนะฮะในตอนเช้าเนี่ย

ก็รีบทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้มีคำเปิดเผยออกมาจากพี่ทงทง

ได้หรือยังคะ โอ้ดีจังเก่งจัง จับได้แล้ว
จับได้แล้วเมื่อคืนนี้นะครับ

จะนำตัวโจรมาทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพที่ร้านของคุณทงทง
คุณทงทงบอกว่าโจรยังเด็กอยู่เลยนะ
อายุสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เอง

พี่ว่าพี่วางมาตรการอย่างดีแล้วนะ

ในการที่จะติดกล้องวงจรปิดติดไฟอะไรมากขึ้น
แต่ทีนี้มันต้องล็อกประตูหลายชั้นแล้วมั้ง
ถามว่าคอมพิวเตอร์นี้จะยังเก็บไว้อีกไหม

พี่ทงทงบอกคงไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะ
แต่ว่าภาพหน้าจอพี่ก็คงเป็นภาพพี่อยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ถ้าใครเป็นผู้แจ้งเบาะแสจนเกิดการนำจับได้เนี่ย
พี่ทงทงก็จะมอบให้หนึ่งหมื่นบาทตามที่สัญญาไว้นะฮะ